ทางฝั่งของประจวบเองเนี่ยต้องการเพียงแค่แต้มเดียวในการเล่นกับเมืองทองพวกเขาก็จะรอดแล้วส่วนทางฝั่งสมุทรปราการเนี่ยลุ้นสองต่อนะครับต่อแรกตัวเองต้องชนะแล้วก็ไปลุ้นให้ประจวบเนี่ยแพ้ให้กับเมืองทอง ก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า
แต่ว่ายังไม่ปลอดภัยหรอกครับการเยือนเมืองทองอันดับสี่
ซึ่งเมืองทองเองเนี่ยถ้าชนะจะจบการันตีอันดับสี่
ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหวังจะไปเล่น
ส่วนประจวบไม่ชนะใครมาสี่เกมติดต่อกันแถมเกมนี้ต้องการน้อยคือหนึ่งแต้ม
เพื่อการันตีการรอดตกชั้นเล็กแรกพบกันมาเสมอกัน สองสอง นะครับ
สมุทรประการเนี่ยเกือบตกชั้นไปก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าตัวรอดชนะสองเกมติดมาก็มีความหวังเลยนะครับ
แต่ต้องลุ้นว่าจะมีปฏิหารจริงหรือเปล่าก็ต้องคว้าชัยเหนือเชียงรายก่อน
สมุทรประการก็จะมี สามสิบเอ็ด คะแนนเท่ากับประจวบนะครับในกรณีที่ประจวบแพ้เมืองทอง
ก็ทำให้สมุทรปราการกับประจวบต้องวัด head to head กันปรากฏว่าเท่ากันทั้งสองนัด
เสมอศูนย์ศูนย์ทั้งสองเกมก็ต้องมาดูประตูได้เสีย ทั้งฤดูกาล
ปรากฏว่า สมุทรปราการเนี่ยจะดีกว่าประจวบตรงนี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสในการแซงเพื่อรอดตกชั้นได้
โปรแกรมในคู่อื่นครับหกโมงเย็นเตะพร้อมกันหมดนะครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งนครราชศรีมาเจอกับหนองบัวพิชยะ
โปรลิสเทโรเจอกันท่าเรือสุพรรณบุรีเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
บีจีปฐุมเจอกับทางชนบุรีแล้วก็แบงคอกยูเนเต็ด